ครับสุดท้ายครับมีอะไรอยากฝากบอกถึงประชาชนที่ชมรายการอยู่
ก็มีแต่เพียงว่าก็ขอบคุณนะในการที่รับฟังผมพูดวันนี้ก่อน

ด้วยความเชื่อมั่นไว้วางใจซึ่งกันและกัน
ขอบคุณประชาชนขอบคุณพี่น้อง
พ่อแม่ ปู่ย่าตายายแล้วแต่ทั้งหมดอะคือนี่คือคนไทย
นี่คือประเทศไทยของเราซึ่งไม่เหมือนที่อื่น นะไม่มีที่อื่น
เรามีส่วนดีอีกมากมายสิ่งสำคัญที่สุดที่ผมบอกเสมอว่า
เราเป็นประเทศที่พร้อมที่จะเจริญเติบโตขึ้น ในอนาคต
อันใกล้นี้ในทุกมิตินะสิ่งสำคัญที่สุดคือความรักความสามัคคี
ใช่ไหมไม่แตกแยกไม่แบ่งฝักแบ่งฝ่ายกันแล้วที่มาสุดเรามีชื่อเสียงในโลกใบนี้คืออะไร
ยิ้มสยาม ยิ้มไปเถอะครับ ถึงแม้ว่าผมจะยิ้มน้อยหน่อยก็ เพราะบางทีมันเครียดนะ ครับ
ผมเป็นคนอารมณ์ดีนะปกติอะ ไม่ใช่คนดุอะ ไม่คนดุหรอก จริงๆอารมณ์ดีใช่ไหมฮะ
ผมเป็น คนคุยสนุก ไม่ เป็นคน ไม่ได้เครียดอะไรเลยความจริงแล้ว
เครียดอยู่ในใจไงบางทีมันก็คุมไม่อยู่กันนะ
เพราะมันทำงานอยู่ตลอดเวลามันเหมือนไม่มันไม่หยุดคิดอะ
บางทีผมเป็นคนสนุกนะ ถามคนร่วมงานผมแล้วเขาเป็นตลก ครับ
หัวเราะหัวไข้ทุกคนนั่นแหละแต่พอถึงเวลางานผมเอาจริงเอาจังนั่นเองบางทีมัน
บางทีก็ทำให้อะไรล่ะความอดทนมันลดลงอะแต่ผมไม่มีอะไรใครครับ
กระสืออะไรผมก็รักทุกคนนะนะใครจะเขียนอะไรมาว่าผมก็โอเคก็ว่าไป
แต่แต่อะไรผมผมก็ฟังได้ และผมก็เอาสิ่งที่เขาพูดมาไอ้นี่ใช่นะ
เราพลาดตรงนี้หรือเปล่าเราก็มาแก้ตรงนี้สิ
นี่คือผมฟังเสียงทุกคนใช่ไหม นะ ขอบคุณนะ ครับ
ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมเปิดปากกับภาคภูมินะครับ
แล้วก็อย่าลืมนะครับ เรามาเปิดปากเปิดความจริงกันทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับ
และที่สำคัญก็คือกดติดตามทุกช่องทางออนไลน์ของไทยรัฐทีวีนะครับ
แล้วก็ชมสดที่นี่ครับไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ครับ